สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมเมื่อวานนี้

อย่างแรกก็คือที่คุณทัศนัยบอกไปมีการไปตรวจค้นโรงงาน

ที่ลานแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
มีการแถลงข่าวเรื่องสืบเนื่องจากเกี่ยวกับเมจิกสกิน
ก็คือเรื่องของอาหารเสริมต่างลีนลีน
ซึ่งเป็นการพูดแล้วก็แถลงเกี่ยวกับการผลชนสูตรศพ
ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากการรับประทานอาหารเสริมที่มีชื่อว่าลีน
บอกผลออกมาแล้วเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงแถลงผลการชนะสูตรศพ
การเสียชีวิตของนายประพัทธ์ลำไยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนนี้เสียชีวิตอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
บอกว่าเสียชีวิตหลังจากรับประทานอาหารเสริมยี่ห้อลีน
โดยผลทางการแพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
เนื่องมาจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ
มีขนาดมีน้ำหนักมากกว่าปกติ

จากการรับประทานยาที่มีส่วนผสมของไซบูทรามีนหรือว่าทั้งคู่
ซึ่งตรงกับผลชนสูตรของนางสาวพิมลวันหมอนอิงที่เสียชีวิตจากการทานลีนเหมือนกัน
สำหรับนางสาวพิมลวันเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากการรับประทานลีนนะคะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ผลการชนสูตรลักษณะจะคล้ายกันก็คือเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจตายเป็นหย่อม
บางแห่งบวมน้ำด้วยก็ทำให้หัวใจโตผิดปกติ
ซึ่งผลการชนสูตรทั้งสองคนที่เสียชีวิตไปมีลักษณะคล้ายกัน
ก็คือมีปัญหาที่หัวใจเกิดจากการที่หัวใจทำงานหนักมากเกินไปนะคะ
ไซบูทรามีนเป็นสารที่อันตรายทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
ซึ่งประเทศไทยและในหลายประเทศสั่งระงับการผลิตและการใช้สารดังกล่าวแล้ว
แต่ว่ายังมีคนเอามาผลิตเอามาเป็นส่วนผสมของยาลดความอ้วนอยู่
อย่างเช่นในกรณีของลีนก็เป็นหนึ่งในยี่ห้อที่มีไซบูทรามีนผสมอยู่นะคะ
ซึ่งตอนนี้มีผู้เสียชีวิตคือผลชนสูตรออกสอง
แต่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะมีถึงสี่คน
สำหรับความผิดในการลักลอบนำเข้าเนี่ยนะคะมีฐานความผิดจำหน่ายอาหารไม่บริสุทธิ์จำคุกในสองปี
แต่ทีนี้พอผลชนสูตรออกมาแล้วมีผู้เสียชีวิต
และแพทย์ก็บอกว่าน่าจะเกิดจากไซบูทรามีน
ทีนี้ถ้าไปพบหลังจากนี้ใครนำเข้าไซบูทรามีนโทษนี่จะเพิ่ม
เป็นคดีอาญาแล้วนะคะเพราะเป็นความผิด
ก็คือประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ทีนี้โทษก็จะเพิ่มจากสองปีเป็นสิบปีแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบตอนนี้ยังไม่มีประชาชน
สำหรับ สิบ ยี่ห้อที่ไปเจอที่โรงงานเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครซื้อไปรับประทานจนถึงขั้นเสียชีวิต

แต่เบื้องต้นผู้ผลิตมีความผิดตามพรบอาหาร
ขณะเดียวกันหากมีการแจ้งความหรือพบ
มีการเสียชีวิตจากการทานยาทั้งสิบชนิด
ที่บอกไปสิบยี่ห้อจะมีความผิดทันที
ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ใครที่รับประทานไปแล้ว สิบ ยี่ห้อที่เราบอกไป
แล้วมีลักษณะอาการคล้ายใจสั่นวิงเวียนศีรษะหน้ามืดบ่อย
หิวน้ำบ่อยหยุดเถอะค่ะ
หยุดแล้วก็อาจจะมาแจ้งได้นะเพราะถือว่าเป็นผู้เสียหายได้นะคะ

ออกกำลังกายรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ถ้าเกิดว่ากลัวอ้วนก็เลือกทานเป็นผลไม้ไปแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่า
คุณผู้ชมดูคุณดาวคุณปุ้ยสิหุ่นดีขนาดไหน